ในงานไว้อาลัยของคุณแตงโมค่ะคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นภาพแล้วนะคะ
เพื่อไว้อะไรให้กับคุณแตงโมนะคะบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ก็ได้ไปเก็บภาพความประทับใจนะคะของแต่ละซุ้มมาไว้ด้วย
จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันนะคะ จากรายการรายงานพิเศษค่ะ
คุณผู้ชมคะสถานที่งานพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมนิดาถูกตกแต่งเหมือนสวงสวรรค์
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทุกคนก็อยากเนรมิตให้กับคุณแตงโมเพื่อส่งคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
และด้านหลังของดิฉันนะคะก็เป็นซุ้มลูกโป่งที่คุณเบิร์ตได้จัดทำเพื่อแฟนสาวของเธอ
ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นซุ้มลูกโป่งแบบนี้ในงานไว้อะไรสักเท่าไหร่นะคะ
แต่เนื่องจากเป็นสิ่งที่คุณแตงโมชอบ คุณเบิร์ตก็อยากทำให้เธอเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ซุ้มลูกโป่งด้วยรักนี้ถูกจัดวางไว้บริเวณชั้นสามของอาคารคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ
ซึ่งบรรดาลูกโป่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่แตงโมชื่นชอบ และเบิร์ตก็อยากให้งานดูอบอุ่นแทนความโศกเศร้า
โดยเราจะเห็นว่ามีทั้งทรงกรมที่เขียนตัวหนังสือว่า
และลูกโป่งรูปหัวใจเป็นโทนสีขาวชมพูพิงโกร
ทั้งนี้ยังมีรูปสุดงดงามของแตงโมประดับอยู่ด้วย
ในช่วงตลอดระยะเวลาสามวันของพิธีก็มีบรรดาคนรักแตงโมต่างมาร่วมแสดงความอาลัย
ด้วยการนำช่อดอกไม้รูปถ่ายของแตงโมมาวางไว้
ทำให้ซุ้มลูกโป่งดูอบอุ่นและสวยงามมากขึ้นทุกวัน
อย่างแหวนวงนี้ที่เบิร์ตนำมาวางไว้พร้อมกับบอกแตงโมว่า

รวมถึงช่อดอกไม้จากเพื่อนนักแสดง พิงกี้สาวิกา หยาดทิพย์ราชปาล
ซึ่งเธอทั้งสองเขียนการ์ดบอกลาเพื่อนว่า
แม้วันนี้จะเป็นการจากลาที่ไม่มีวันได้ร่ำรากัน
อยากให้รู้ว่าเพื่อนไม่ต้องเจ็บอะไรอีกต่อไปแล้ว
ไปอยู่กับคนที่เพื่อนรักที่สุดนะ
และใกล้กันนั้นเป็นซุ้มที่ถือว่ามีความงดงามดุดสวรรค์
โดยประดับประดาไปด้วยดอกไม้ที่ถือว่าเป็นดอกที่แตงโมชอบ

โดยจุดนี้จะมีรูปของแตงโมตั้งอยู่ตรงกลางซุ้ม
ให้ทุกคนได้มาเก็บภาพไว้เป็นความทรงจำ
อีกจุดหนึ่งเรียกว่าเป็นเส้นทางความเชื่อความรัก
และความหวังในพระคริสต์ของแตงโมนิดา
โดยเป็นการรวบรวมบทคำสอนในพระคัมภีร์
ที่นักแสดงสาวได้นับถือและนำมาใช้ในช่วงชีวิตหนึ่งของเธอ เชื่อว่าแต่ละ
คนรักคุณแตงโมได้ทำเพื่อเธอนั้นนะคะ

ทุกคนอยากส่งเธอขึ้นสู่สวงสวรรค์

ชูกิจสุทธิวันถ่ายภาพ
อิงดาวทันจันทร์รายงาน
ขอบคุณน้องทอปัดด้วยนะคะ ค่ะ

บอกเลยว่ามีความประทับใจมากเลย เนาะนะ คะสวยงามมากเลยค่ะอืม ใช่นะ คะ